คราวนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องตำรวจเมืองสมุทรปราการตั้งด่านตรวจค่ะ
ปรากฏว่ามีรถกระบะคันหนึ่งแหกด่านอาสาก็เลยเอากรวยมากั้นรถ
ทำให้เขาหยุดรถแล้วก็ลงมาจากรถชักปืนมาคูมาควง
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็เป็นตำรวจด้วยเหมือนกันเลยมีเรื่องมีราวกัน

ใจเย็นขอโทษจริงๆฮะพี่ขอโทษขอโทษขอโทษน้องมันไม่รู้พี่มันยาพี่พี่โอเคขอโทษพี่พี่ขอโทษพี่ไอ้ เฮ้ยทำไม

พี่พี่ผมขอโทษแทนน้องกันเลยกันนะเขาไม่รู้เขาไม่รู้พี่ พี่น้องขอโทษขอโทษพี่เขา รถกู

ไปดู
พี่ขอโทษจริงๆ ฮะ ไปดู

มึงไม่ดู

รถกูก่อน มึงทุบรถกู

เก็บปืน เก็บปืนก่อนดีกว่า อ่าเดี๋ยวใจเย็น เก็บปืนก่อนดีกว่าพี่ เดี๋ยวให้เขาไปดูพี่เก็บปืนก่อนเก็บปืน เดี๋ยวไปดูเก็บปืนก่อน ไปดู ไปมึงไปดู อย่าอย่า มึงไปดู อย่าอย่าอย่า อ่า
เนี่ยตำรวจกับตำรวจเขาคุยกันค่ะ
ตำรวจที่ใส่เครื่องแบบบอกว่า

แต่คนที่ใส่สีเทาเนี่ยนะแล้วก็ควงปืนเนี่ย
เป็นตำรวจที่ขับรถกระบะมาแหกด่าน

เนี่ยคนที่ดักรถเขาทำให้รถเขาเสียหาย
เขาก็เลยไม่พอใจชักปืนขึ้นมาขู่

ความยาวสองนาทีห้าสิบห้าวินาที

เมื่อตำรวจสำรงใต้โดนตำรวจเมืองปากน้ำเรียกตรวจ
เหตุเกิดพื้นที่สพเมืองสมุทรประการเมื่อคืนนี้
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้พอเผยแพร่ไปแล้ว
คนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าผู้ชายที่ถือปืน

ไม่น่าจะเป็นตำรวจนะคะแล้วก็เห็นว่าตำรวจในที่เกิดเหตุ
อาจจะถูกข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็คือแสดงความคิดเห็นกันไปต่าง
นานาตามที่มีข้อมูลตามที่ได้ดูคลิปทีนี้เรื่องนี้ถึงหูผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการค่ะก็สั่งให้ตรวจสอบคลิปนี้
โดยเรียกประชุมตำรวจโรงพักเมืองสมุทรปราการที่ตั้งจุดสกัดนี้
พบว่าผู้ชายที่ถือปืนในคลิปเป็นตำรวจจริงค่ะ
ชื่อร้อยตำรวจเอกสมยศไกรกิจธนโรธรองสารวัตรสอบสวนสภ.สำโรงใต้
ทางพนักงานสอบสวนสพเมืองสมุทรประการก็เลยเข้าควบคุมตัว
พร้อมกับแจ้งข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็น
หมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่พกพาอาวุธไปในเมืองหรือหมู่บ้าน
พร้อมกับยึดอาวุธปืนและรถยนต์คันที่ขับมาในที่เกิดเหตุแล้วนะ
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกสมยศผู้ก่อเหตุเนี่ยรับสารภาพทุกข้อหาค่ะ
บอกว่าที่ทำไปเพราะใจร้อนคิดว่าอาสาตำรวจที่เรียกตรวจรถ
ได้ทุบรถเสียหายก็เลยไม่พอใจ
ทีนี้ผู้บังคับการจังหวัดก็เลยสั่งการให้สภ.สำโรงใต้ต้นสังกัดนั้น
สอบสวนทางวินัยต่อไปนะคะ